คุณผู้ชมคะเรายังร่วมพิสูจน์ดวงไฟประหลาดที่บ้านเขาน้อย
ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
หลังจากที่ชาวบ้านเขาถ่ายดวงไฟติด
ทีนี้คุณผู้ชมเห็นจอมปลวกนี้ไหมคะ
ชาวบ้านเล่าบอกว่าดวงไฟประหลาดนั่นน่ะ
ลอยมาที่จอมปลวกตรงเนี้ย จอมปลวกตรงเนี้ย อืม
ลุงเทียนเจ้าของที่คนปัจจุบันแกก็เลยสงสัยว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่แกจะซื้อที่มาเนี่ย
ปลวกนี้มีหรือยังทำไมมาสร้างห้องน้ำทับจอมปลวก

ทีนี้แกก็เลยไปถามข้อมูลนี้กับเจ้าของที่ดินเดิมนะคะ
เจ้าของที่ดินเดิมบอกว่าได้สร้างห้องน้ำขึ้นมาก่อน
ก่อนที่จะมีจอมปลวกขึ้นมาช่วงที่มีจอมปลวกขึ้นมา
เจ้าของที่ดินเดิมบอกว่าตัวเขาเคยเห็นผู้ชายร่างสูงใหญ่
ตัวดำถมืนยืนอยู่ตรงจอมปลวกตอนนั้นตกใจค่ะ
แล้วก็คิดว่าชายคนนั้นน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
ปกปักดูแลรักษานะคะจนกระทั่งเช้าวันต่อมา
เขาก็เลยไปปรึกษาพระที่วัดและ ขอให้มาทำพิธี
ก็เลยนำผ้าสามสีมาพันไว้รอบจอมปลวก
ซึ่งช่วงที่ลุงเทียนแกซื้อที่มาเนี่ยเจ้าของที่ดินเดิม
ก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังไงไม่ได้เล่าให้ฟัง
กระทั่งจอมปลวกเริ่มมีขนาดขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
แล้วสุดท้ายคืนวันที่สอง สามกันยายน
ชาวบ้านเห็นดวงไฟประหลาดลอยหายไปเหนือจอมปลวกนี้นะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นการสื่อสารอะไรบางอย่างบ่งบอกอะไรบางอย่าง

ผีโป่งผีปวกรู้เจ้าที่

มันหวาดหวาดในตัว
เองเนอะเพราะว่าครั้งตอนนั้นเราไป

แล้วก็เห็นอย่างเงี้ยผีโป่งผีปวก

เคียงกันเขาบอกมันหยุด
มันมันจะอยู่มันจะเป็นจุด
จุดเดียวกันอย่างนั้น จากนั้น
คุณผู้ชมเราก็อยู่พิสูจน
กันต่อนะคะช่วงค่ำช่วง
ล้ค่ำนะผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับ
ลูกชายที่เป็นคนถ่ายคลิปดวงไฟประหลาดได้คืนวัน

ชาวบ้านก็เข้าไปพิสูจน์กันอีกครั้งเอาล่ะถึงไหน
ถึงกันไปซื้อลาบเลือดก็
อยดิบข้าวน้ำไปเส้นไหว้ผีโป่ง

โป่งลอยขึ้นมาตรงจุดนี้ตรงจุด

ด้วยนะคะป้าโหนกชาวบ้านที่

จุดเทียนเรียกค่ะ
นี่นะคะตอนทำพิธีค่ะพอตก
ค่ำ คุณผู้ชมฟัง

การจุดทูบจุดเทียนทูบยังไม่ทัน

ลกประหลาดได้พุ่งออกมาจากจาน
เส้นไหว้ คุณ

อันนั้นแสงเทียนนะคะนึกออกไหม
ข้างบนเนี่ยคือแสงประหลาด ลอยอยู่
เหนือจานเส้นไหว้คุณสุชาดา
คุณสุชาดาแสงอะไรเราถาม

เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน

ก็พัดที่ก็โล่งทำไมคุณดู
นะคุณดูลักษณะเปลวเทียนนิ่งไหม นิ่ง เออนิ่ง
นิ่งมากทั้งที่ว่าลมพัด

ช่วงใกล้ใกล้ป้า
โหน่งบอกว่าอากาศเย็นจนขนลุก
เชื่อว่าผีปลวกผีโป่งมา
กินของเส้นไหว้จริงแล้วก็
ยังอยู่เทียนก็เลยไม่ดับแบบนี้

คนก็ออกไปเฝ้าที่บริเวณปากทางนะฮะที่

หน่อยรอจนกว่าทูบหมดนะช่วงที่เข้า

ไฟสีแดงลอยหนีสวนไปกับทางผู้

แบบลอยหนีไปอะแต่ดวงไฟ
สีแดงนั้นอะเร็วมากจังหวะเนี้ย

ยงชาวบ้านที่เห็นหน่อยฮะ
กล้องออกมานี่แล้วก็แสงได้ออก
นี่เลยออกไปเนี่ยแต่มองลักษณะว่าพวก
กล้องมันไม่เห็น พอกล้องไม่เห็นดึงยุ้ย

ยืนออกนู่นเลยยุ้ยก็เห็นไม่ใช่เห็น

พุ่งไปอย่างเงี้ย

แต่ดวง

แต่ว่าไม่ขาวนะแดงออกเป็นแดง
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อสู่บุคคลเราอธิบายไม่ได้แต่
ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของกล้องหรือเปล่า

พอมือไม่นิ่งแล้วมันก็ลากแสงไฟเทียน
ขึ้นมาแบบนี้อันนี้เป็นทางวิทยาศาสตร์

แล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้วิจารณญาณแล้วกันนะครับ